คุณผู้ชมมีเหตุสลดเกิดขึ้นที่จังหวัดชัยนาธนะคะ
เป็นเรื่องของพี่เขยกับน้องเมีย

พี่เขยค่ะไปคว้าท่อนไม้ประดู่ท่อนเบอร์เรอเลยที่เขาเอาไปทำฟืน
ฟาดศีรษะน้องเมียตายคาที่เลยนะคะ
ตอนโดนจับเนี่ยอันนี้เจ้าหน้าที่บอกนะ
ไม่สะทกสถานเลยยังมีรอยยิ้มให้เห็นเป็นระยะ

ผมต้องทำอะเพราะถ้าผมไม่ฆ่าเขาจะฆ่าผม

ตำรวจสพนน้อยได้รับแจ้งว่ามีคนฆ่ากันตาย
ที่บ้านเลขที่หนึ่งหนึ่งแปดตำบลหนองน้อยก็รีบลงพื้นที่ไปดูเลยค่ะ
ไปถึงก็เจอศพในสอเมฆอิ่มวัยสี่สิบสี่ปีนะคะ
สภาพศพโดนตีด้วยของแข็งเข้าที่ศีรษะ
จมกองเลือดคาที่นอน
ชนสูตรพลิกศพผู้ตายเบื้องต้นค่ะ
มีแผลที่หลังศีรษะเป็นแผลใหญ่
น่าจะเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่าสี่ชั่วโมงนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็นำส่งโรงพยาบาลสวรรค์ประชารักษ์
เพื่อทำการชนะสูตรอย่างละเอียดอีกครั้ง
ใกล้กันมีไม้ประดูกยาวหนึ่งเมตรค่ะ
ซึ่งญาติเป็นคนเอาออกมาจากกองไม้ที่เตรียมไว้ทำถ่าน

เพราะว่าปกติแล้วถ้าไม้ที่ทำฐานมันจะไม่ใหญ่มาก
ก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นอาวุธสังหารค่ะ

นำกำลังเข้าจับตัวนายทงชัยชุ่มแพรวัยห้าสิบสองปี
พี่เขยของผู้ตายที่เป็นผู้ต้องสงสัยเลย
ไปจับได้ที่บ้านเพื่อนนายทงชัยค่ะ

ทั้งนายทงชัยกับนายสอผู้ตายเนี่ยเป็นไม้เบื่อไม้เมากันมานานแล้ว
ตอนแรกตำรวจก็สอบสวนนายทงชัยเขาก็บ่ายเบียงว่าไม่ได้ทำ
แต่สุดท้ายจนมุมนะคะยอมจำนวนด้วยหลักฐาน
ก็ถูกนำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพทันทีช่วงเที่ยง
โดนแจ้งข้อหาฆ่าคนตายโดยเจตนาค่ะ
แล้วก็อย่างที่ผู้สื่อข่าวรายงานมาเขาบอกว่า
ทงชัยเนี่ยไม่ได้มีท่าทีสลดเท่าไหร่เพราะว่า
ยังมีรอยยิ้มให้เห็นบนใบหน้าเป็นระยะระยะนะคะ ผมไม่ฆ่ามันมันฆ่าผมอะ
เขาทั่วบอกถ้า มันจะฆ่าผม ถ้าผมไม่ฆ่ามันมันก็ฆ่าผมไง

ทงชัยไปดื่มเหล้าที่บ้านเพื่อนร่วมงาน

ก็เดินเข้ามาในบ้านวนไปวนมา
เหมือนตัดสินใจว่าเอายังไงดี
สุดท้ายเดินไปคว้าไม้ประดู่หนึ่งเมตรจากกองไม้
ตีเข้าที่หัวของคนตายหนึ่งครั้ง
แล้วก็เอาไม้ไปเก็บแล้วก็เดินทางไปบ้านเพื่อนค่ะ

ทงชัยบอกว่ามีปัญหากันมานานแล้ว
ถ้าเอาเรื่องใหญ่จริงก็คือเมื่อสองปีก่อน

เพราะว่านายสอเนี่ยไม่ค่อยยอมเคารพเขาเท่าไหร่
แล้วนายสอนเนี่ยก็ไม่พอใจจังหวะที่ทะเลาะกันตอนเมื่อสองปีที่แล้ว
คว้ามีดมาฟันคอเขาเกือบขาดนะคะ
แต่เขาให้อภัยนะตอนนั้นในสอถึงได้ไม่ติดคุก

แต่ช่วงหลังเนี่ยเริ่มมีท่าทีไม่พอใจอีก
ขู่จะฆ่าอีกเขาเลยรู้สึกว่าไม่เอาแล้ว
คราวที่แล้วให้อภัยไปเหมือนไม่สำนึกเลย
และถ้าเกิดปล่อยไปอีกโอกาสหน้ามา
คราวนี้เขาไม่โชคดีโดนฟันตายขึ้นมาทำยังไง
เขาเลยบอกว่าเขาเลยต้องชิงฆ่าก่อนค่ะ
ความรุนแรงในครอบครัวเนาะคุยกันดีๆตกลงกันนะคะ
คือจริงเวลาคุยกันอย่าให้มีแอลกอฮอลอยู่ในร่างกายเลยนะคะ
คุยไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่อาวุธก็วางไว้ไกลไม่ต้องมีดีที่สุด